สี่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ
สนับสนุนเรือและกำลังพลในการค้นหาคุณแตงโมนะคะ
ใช้เรือตรวจการลำน้ำสองลำ
เรือเร็วจู่โจมลำน้ำหนึ่งลำ

รวมกำลังพลประมาณสิบหกนายนะคะ

สนับสนุนกำลังพลตำรวจน้ำสิบสามนายค่ะ
ก็จะเป็นตำรวจเรือแปดนาย
นักปฏิบัติการใต้น้ำอีกห้านายนะคะรวมเป็นสิบสาม

เรือยางนักปฏิบัติการใต้น้ำ

ตั้งแต่สะพานพระรามห้าถึงสะพานพระรามเจ็ด
เพื่อเร่งค้นหาคุณแตงโมนะคะ
ได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำ
จากมูลนิธิร่วมกระตันยูกรุงเทพ
รวมแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบนาย
ในจำนวนนี้เป็นนักประดาน้ำเจ็ดสิบนายค่ะ
ภารกิจค้นหาใต้น้ำเนี่ยนะคะ
นักประดาน้ำที่ดำค้นหาใต้น้ำ
จะใช้วิธีเดินเรียงหน้ากระดาน
กางแขนใต้น้ำกำหนดขอบเขตการค้นหาไว้เบื้องต้น
ก็คือรัศมีห้าร้อยเมตรจากจุดที่ศูนย์หาย
จะใช้เวลาดำน้ำค้นหาประมาณหนึ่งชั่วโมง
แล้วก็จะขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนถังออกซิเจน
ส่วนภารกิจการค้นหาทางผิวน้ำ
เป็นการค้นหาในระยะทางสิบกิโลเมตร
จากฝั่งสะพานพระรามห้าไปจนถึงพระรามเจ็ดนะคะ
นายปิยลักษณ์ถิ่นแก้วหัวหน้าทีมค้นหาและกู้ภัย

เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการทางน้ำ
ปูพรมค้นหาในทุกยุทธวิธี
แต่ยอมรับว่าเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการทางน้ำ

ก็ช่วงเย็นเนี่ยก็เป็นชั่วโมงเร่งด่วนในการสัญจรทางน้ำด้วย
อันนี้เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคที่สำคัญ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ใช้วิธีค้นหาทางผิวน้ำตามกระแสน้ำแทนนะคะ
การค้นหาเจ้าหน้าที่ก็จะล่องไปตามทิศเหนือของพระรามห้า
จากนั้นจะลงไปทางทิศใต้จนสุดสะพานสังฮี
การค้นหาก็จะค้นหาไปจนถึงช่วงค่ำแล้วก็จะมีการประชุมเพื่อประเมินสถานการณ์กัน

หนึ่งเลยคือกระแสน้ำค่ะ

สองคืออุณหภูมิของน้ำคือน้ำเย็น
ข้อมูลของผู้สูญหายจุดพิกัดที่ตกลงไปในแม่น้ำไม่ชัด
นี่ไงคะอย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกเลยว่าคือข้อมูลมันไม่ชัดเลย
ข้อมูลจากเพื่อนของคุณตังโมที่อยู่บนเรือให้ข้อมูลแบบ
ไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่จะเป็นประโยชน์ในการค้นหาเท่าที่ควร
ดังนั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ใช้คำนี้เลยนะคะ ครับ
เหมือนงมเข็มในมหาสมุทร
เพราะไม่รู้พิกัดที่ตกลงไปที่ชัดเจนด้วยซ้ำ ครับ ด้วยด้วยเพื่อนๆเนี่ยผมผมคิดว่าจากการให้ข้อมูล
กเนี่ยบนเรือเนี่ย ที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยข้อมูลก็ก็ไม่ชัดเจนเป็นคนที่ ขี่เจตสกีมาตามหลังมาแล้วแล้วลักษณะในการมุมมองในการตกเนี่ย ระยะห่างกับคนที่อยู่บนบกเนี่ยมันก็คนละจุดกันนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดตกแล้วจอดเรือเลยเห็นว่ามีการว่ายน้ำแล้วก็ทะลึ่งน้ำแล้วก็ลง
ผมคิดว่าตรงนั้นมันมีความชัดเจนที่เราสามารถจะทำงานแล้วก็หวังผลได้
ช่วงที่เกิดเหตุช่วงเวลาห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ยกระแสน้ำยังนิ่งอยู่นะครับ
พอตีหนึ่งตีสองเริ่มเริ่มมีกระแสน้ำขึ้นขึ้นลง
แล้วก็ยันยันเช้าเนี่ยครับก็เริ่มมีกระแสน้ำนะครับ
จากเริ่มแรกเลยต้องเรียนว่า ทีมเราพยายามจะหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดแล้วก็เร่งรัด
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลว่าระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้

น้ำขึ้นสูงอยู่ที่ระดับความลึก สิบแปดถึงยี่สิบ เมตร
กระแสน้ำไหลไปทางอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงระดับน้ำลดลงเรื่อยจนบ่ายสองโมงระดับน้ำความลึกมันลดลงนะคะ
จะเหลือประมาณสิบห้าเมตรสิบสี่เมตรประมาณนี้ค่ะ
แต่น้ำเย็นค่ะอุณหภูมิของน้ำจะเย็นนะคะ
ส่วนลักษณะทางกายภาพของแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะเป็นร่องตรงกลางแม่น้ำ
แต่พื้นผิวใต้น้ำช่วงโค้งน้ำหน้าวัดเขมาพิตารามอะค่ะยาวไปเรื่อยจนถึงสะพานพระรามเจ็ดมันจะลาดเอียง
ร่องน้ำลึกจะอยู่ใกล้กับฝั่งกรุงเทพมากกว่าฝั่งจังหวัดนทบุรี
ชาวประมงบอกว่าช่วงบ่ายจนถึงเย็นเนี่ยระดับน้ำจะลด
แต่ถ้ากลางคืนสี่ทุ่มก็คือช่วงเวลาเดียวกันกับที่คุณแตงโมตกลงไปในน้ำเมื่อคืนนะคะ
น้ำลึกมากนะคะคุณภาคภูมิผู้ชม เกือบยี่สิบสองเมตรอะยี่สิบถึงยี่สิบสองเมตรถ้าเกิดเป็นช่วงประมาณสี่ทุ่มอะค่ะ เหรอฮะ อ๋อ พูดถึงช่วงกลางน้ำนะกลางน้ำเนี่ยวัดระดับสูงสุดเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง เมตร อืม ตั้งแต่ช่วง

ตรงนี้คือภาพกลางวันนะฮะแต่กลางคืนล่าสุดเนี่ยท่านดูตรงนี้นะครับที่หน้าจอ
ค่ะ ที่สะพานพิบูลสงครามหนึ่งและอีกจุดหนึ่งคือสพเมืองนนทบุรี
เพื่อนคุณแตงโมที่อยู่ในเรือสามคนไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนอยู่
ใช่ค่ะตอนนี้ยังไม่ออกมาจากห้องสอบปากคำเลยนะคะ
ทีมข่าวของเรารอติดตามความคืบหน้าอยู่อะค่ะ ครับ